เมื่อวานนี้คุณผู้ชมสบคมีการแถลงตัวเลข
ต่ำสิบเป็นเวลาสามวันติดแล้ว เก้า

ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะแต่สบคกลับมาเป็นห่วงอีกแล้ว
เพราะกรมสุขภาพจิตเขามีการไปสำรวจชุดพฤติกรรมของบุคคล
พบว่าประชาชนคนทั่วไปตอนนี้เริ่มละเลย
เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วนะคะ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังมาดูเรื่องของตัวเลขก่อน
ตัวเลขเมื่อวานนี้ค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
มีการแถลงพบผู้ป่วยรายใหม่นะคะเก้ารายด้วยกัน
รายด้วยกันค่ะหกรายแรกเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วย
ที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือไปสถานที่
ที่มีการแพร่ระบาดของโรคหกรายที่กรุงเทพสามราย
ที่ภูเก็ต สาม รายนะคะ นอกจากนี้ไปพบผู้ป่วยรายใหม่
รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อยู่ระหว่าง
การสอบสวนโรคหาแหล่งติดเชื้ออีกหนึ่งรายนะคะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าสะสมในประเทศไทยนะคะ
อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รักษาตัวเมื่อวานนี้เดินทางกลับบ้านได้ สิบสาม รายนะคะ
รวมทั้งสิ้นรักษาตัวเดินทางกลับบ้านได้แล้ว สองพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
เทียบยอดผู้ป่วยสะสมกับผู้รักษาหายกลับบ้านนี่โอ้โห เยอะนะ
เยอะนะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สองร้อยยี่สิบแปด ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมนะคะห้าสิบแปดศพด้วยกัน
ทีนี้เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินบอกว่า
สิ่งที่เป็นห่วงอะไรรู้ไหมก็คือพฤติกรรมของคนไทยที่กลับมา
กลายเป็นว่าความระมัดระวังในการเว้นระยะห่างทางสังคม
มันกลับน้อยลงถ้าเทียบกับเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษา
อันนี้เป็นการสำรวจจากกรมสุขภาพจิตนะคะ
เขามีการนำเสนอชุดข้อมูลตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปดูพฤติกรรมในการล้างมือ
ปรากฏว่าคนไทยเองบุคลากรทางการแพทย์เองสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ล้างมือบ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
กาดเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมห้ามตกเด็ดขาด
ถ้าเกิดว่าคลายล็อกมาตรการผ่อนปลนมาตรการต่าง
ให้เรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นยิ่งกาดอย่าตก
ใช่และนายกรัฐมนตรีบอกก่อนหน้านี้นะคะ
ถ้าสมมุติว่าคลายล็อกแล้วตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นอีก
พร้อมที่จะกลับมาล็อกอีกรอบนะ
นี่ไงมีการประเมินสิบสี่วันปล่อยสิบสี่วันประเมินกัน

ใช่ค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะคะ